ต้องลุงแต่เราก็เรียกอาเหล่าจนติดปาก
ยังเตะปิ๊บดังอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะคะ
เผยตอนนี้เดินหน้าปั๊มทายาทแล้วนะคะ
แล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันนี้
เมื่อสองวันก่อนอาหลองได้เปิดบริษัทใหม่ให้ภรรยา
เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ภรรยาคนสูง

ได้ทำการบวงสวงละครเรื่องทิวลิปสีทอง
เป็นละครเรื่องแรกของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องเจ็ดค่ะ ช่องเจ็ด
โดยอาหลองเปิดเผยว่าหลังจากที่แต่งงานกันมาเกือบสองปีและได้สอนงานมาพักใหญ่นะฮะ
ตอนนี้ก็ขบวนการผลิตละครทั้งหมดนั้นได้สอนภรรยาไปหมดแล้วและแต่ว่าตนยังรับหน้าที่เป็น

ทิว ทิวลิปสีทอง ทิวลิปสี
ตั้งงบประมาณไว้ที่ สิบ ล้านบาท โอ้โห
ขณะที่ภรรยาก็บอกว่าคุณพิมสุพักบอกว่า
คอยดูแลและการทำงานได้ราบรื่น ประสบการณ์ เธอ เธอเคยไปบ้านอาหลองป่ะฉันเคยไปตอนเพราะว่ารู้จักกับก๊อฟ เยอะ
บ้านเขาตรงกลาง บ้าน ก๊อฟก็คือลูกอาหลอง นั่นแหละ ก็นั่นแหละก็คือชื่อ เขาใช้ชื่อว่าการเหรอชื่อ จริงๆชื่อ เล่นมัน อะชื่อ ก๊อฟ อืม คือเวลากลางบ้านเขาว่าเป็นอะไร ก๊อฟ คือ อ๋อ รู้จักแต่น้องการน่ะ อ๋อเหรอ ชื่อจริงเขา อ๋อใช่ ใช่เขา อ๋อ อ๋ อ
รู้ไหมตรงสวนอะเป็นอะไรคะทำเป็นรูปปั้นรูปกล้องว่ะกล้องถ่ายหนังกล้องถ่ายหนังอะ

ที่ทำหนังหนังสามสิบห้าก่อนทำตั้งแต่สิบหกอะหลองอะตั้งหนังสิบหก
หก งงกันสิหนัง สิบหก ฟิล์ม สิบหกมิลลิเมตร ขนาดขนาดขนาดของมัน อ๋อฟิล์มสิบหก

แสดงว่าลูกก็ทำบริษัทหนึ่ง

แยกแล้ว ที่ชื่อการลูกชื่อการ
ก๊อฟก็ได้ ก๊อฟการเนี่ยมาให้ช่องสาม
ทำหลายทำหลายที่เอางี้ดีกว่ามีหลายที่
ส่วนคุณพ่อยังอยู่ช่องเจ็ด
แล้วก็ตอนนี้จะทำเรื่องกุหลาบเออไม่ใช่

เรื่องมีทายาทแทน เป็นยังไง

หล่องนี้ใจแบบว่าใจดีสุขภาพดี
แล้วก็ตอนนี้ก็อารมณ์ดีตอนที่พูดเรื่องนี้นะคะว่า
สุขภาพของอากับภรรยานั้นแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว
จึงอยากมีทายาทด้วยวิธีธรรมชาติ
ไม่ได้ปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใด

แล้วก็บำรุงไปตามปกติ

ห้า แล้วเขาบอกว่ายังเข้ากองได้อยู่ทำหนังแอคชั่นทำละครแอคชั่นได้อยู่

คนที่เล่นด้วยดุแต่ไม่ได้ดุร้ายคือ